เป็นความรุนแรงในครอบครัวเช่นเดียวกัน

แต่เนี่ยแม่ทำร้ายลูกสาว

แม่จับลูกสาวอายุสิบหกปีค่ะ

แล้วจะไปทำคุณสัยใส่แฟนใหม่ของตัวเอง

และคนที่ได้ยินคนแรก
ว่าน้องสิบหกปีขอความช่วยเหลือ
คือเจ้าหน้าที่จดมิเตอร์ไฟฟ้า

เขาก็ตามหาเสียงจนไป

และเป็นคำร้องขอความช่วยเหลือค่ะก็เลยไป
ตามกู้ภัยสมาคมพุทธประทีปหลังสวน

ผู้หญิงวัยรุ่นคนนี้ถูกขังอยู่ในห้อง

ร้องผ่านกระจกหน้าต่างออกมา
จนคนจดมิเตอร์ได้ยินนะคะ

อายุสิบหกปีสภาพคืออิดโรยเลย
สวมชุดนอนลายการ์ตูนมีเลือดติดแห้งกรังที่แขนที่ขาพบว่ามีบาดแผลบริเวณสันมือข้าง
ซ้ายจำนวนสองแผลยาวประมาณสองเซนติเมตร
ส่วนที่หลังมีร่องรอยฟกช้ำด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่ทำแผลปฐมพยาบาลเบื้องต้น
นำตัวส่งโรงพยาบาลหลังสวนค่ะ

ข้าวของกระจัดกระจายเกลือน

มีเลือดหยดไหลนองเต็มห้อง

นางสาวเอเล่าให้หน่วยกู้ภัยฟังบอกว่าแม่แท้ๆค่ะใช้เข็มขัดฟาดหนู
ใช้กระจกที่อยู่ในห้องน้ำตีจนหนูเจ็บที่มือ
ส่วนสาเหตุมาจากแม่แม่ระแวงว่าเธอจะไปทำคุณสัย
ทำใส่แฟนใหม่ซึ่งก็ถือว่าเป็นพ่อเลี้ยงนั่นแหละ
ซึ่งเธอยืนยันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นและไม่รู้ว่าแม่ไปเอาความคิดนี้มาจากไหน
หลังก่อเหตุแม่และพ่อเลี้ยงขนเสื้อผ้าออกจากห้อง
แล้วก็ล็อกประตูขังเธอเอาไว้ เธอจึงร้องขอความช่วยเหลือเป็นจังหวะเดียวกับที่
พนักงานจดมิเตอร์ไฟฟ้ามายืนอยู่ที่หน้าห้องพอดีเลยค่ะ
ตำรวจสพหลังสวนเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุ
พูดคุยกับนางสาวเอแล้วนะคะบอกว่าไม่เอาเรื่องแม่หรอก
เพราะมีกันแค่สองคนส่วนพ่อแท้เสียชีวิตไปนานแล้ว
หลังจากออกจากโรงพยาบาลจะย้ายไปพักอาศัยกับเพื่อน
ส่วนแม่แม่เด็กยังไม่ได้เดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อที่จะให้ข้อมูลถึงสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
จึงทำให้ตอนนี้ ไม่ได้เกิดการแจ้งความกล่าวหาใดๆค่ะ